ตอนนี้ก็ส่งผลให้เทศบาลนครรังสิตนะคะได้มีการประกาศปรับระดับการเตือนภัยน้ำท่วม
ขึ้นเป็นธงแดงแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายเนี่ย
เกิดฝนตกลงมาหนักมากนะคะแล้วก็ระดับน้ำในคลองรังสิต
ประยุรศักดิ์เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ กรุงเทพมหานครเองก็แถลงสถานการณ์น้ำฝน
ตกหนักจะไปจนถึงสิบสองกันยายนนะคะเพราะฉะนั้น
คุณผู้ชมช่วงนี้ต้องติดตามข่าวสารเรื่องสถานการณ์น้ำแล้วก็พยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดหน่อยนะคะ
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายวิษณุทรัพย์สมพลได้แถลงสถานการณ์น้ำฝนในกรุงเทพ
หลังจากเมื่อช่วงบ่ายมีฝนตกลงมาต่อเนื่องแล้วก็จะตกมาเติมน้ำในโซนบางเขน
หลักสี่ รังสิต และลาดกระบังค่ะ เพราะฉะนั้น
ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารของกทมเพราะว่าเขาจะมอนิเตอร์และรายงานสถานการณ์
ให้ประชาชนทราบล่วงหน้าสามชั่วโมงนะคะ ส่วนการจราจรค่ะ
ก็อยู่คู่กันกับคนกรุงเทพนะคะเย็นนี้ถ้าหากว่าน้ำท่วมสูง
แล้วประชาชนกลับบ้านไม่ได้ กรุงเทพมหานครจะประสานและจัดเตรียมรถทหาร
เทศกิจบริการตามสถานีรถไฟฟ้าหลักนะคะ ก็แจ้งให้ทราบเลยนะคะ ครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยายังรับมือได้ค่ะ
เพราะว่ามีแนวคันกั้นน้ำสูงกว่าสามเมตรในพื้นที่กทมเนี่ยจะมีฝนตกหนักต่อไปอีก
จะเป็นแบบนี้ไปจนถึง สิบสอง กันยายนนะคะ อันนี้ต้องเตรียมตัวรับมือเลยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูสภาพถนนของพหลโยธินนะคะบริเวณอนุสรณ์สถาน
น้ำท่วมถึงเอวหลังฝนกระหน่ำเมื่อช่วงบ่ายค่ะ รถไม่สามารถสัญจรผ่านช่องจราจรด้านซ้ายได้ทั้งหมดนะคะ
ยกเว้นรถบรรทุกขนาดใหญ่ การจราจรติดขัดสะสมยาวหลายกิโลเมตรค่ะ
ตรงช่วงหน้าบริษัท ทีโอที ยาวไปจนถึงถนนเลียบคลองประปา
มีน้ำท่วมสูงนะคะการจราจรก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
นี่แหละค่ะติดยาวเลยนะคะ ไปดูอีกจุดหนึ่งที่วัดสายไหมค่ะ
วัดสายไหมเนี่ยพระสงฆ์สามเณรก็ต้องออกมาช่วยกันขนกระสอบทรายนะคะ
เพื่อป้องกันน้ำท่วมตามริมคลองที่จะทำให้เอ่อร้นเข้ามาที่วัดนะคะ
ต้องมาแล้วค่ะกระสอบทรายนะคะ ส่วนสถานการณ์น้ำในพื้นที่
เทศบาลนครรังสิตปทุมธานีค่ะ มีรายการเอ่อมีรายงานผลแบบ
เรียลไทม์พบว่าระดับน้ำในคลองรังสิตประยุรศักดิ์
เขื่อนสะพานแดงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
อยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรอันนี้คือรายงานตอนบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ
ประมาณนั้น แล้วก็มีการปรับระดับการเตือนภัยเป็นธงแดง ครับ
สถานการณ์นี้มีความเสี่ยงอันตรายสูงสุดนะคะเพราะว่า
ก็ขอเตือนให้ประชาชนอาศัยอยู่ในที่ปลอดภัยและปฏิบัติ
ตามข้อสั่งการนะคะเป็นธงแดงแล้วนะคะในโซนรังสิตนะคะขณะที่ชาวบ้าน คนที่ประสบน้ำท่วมค่ะ
ตอนนี้ก็มีการถ่ายคลิปแชร์สถานการณ์ลงในโลกโซเชียลค่ะ น้ำท่วมสูงหน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ นี่คือ สภาพตอน นี้ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะรังสิต ต้องจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะครับ โอ้ยคันนั้น จะรอดไหมคันดำอะ ครับ
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ลุยน้ำทุลักทุเลกันแล้วบางคันนี้เครื่องดับ
แล้ว มีแคปชั่นนะคะบอกว่าโอ้โหพังแน่ๆประเทศไทย
เพราะว่าเนี่ยค่ะสิ่งที่มากับน้ำท่วมคือขยะเขาบอกมาเป็นถังเลย
ทะเลก็เป็นสีดำแบบนี้ค่ะ
และให้คุณผู้ชมดูสถานการณ์อีกที่หนึ่งนะคะ
นี่เป็นรังสิตคลองสี่ นี่ โอ้นี่ในโรงเรือนปลูกต้นไม้นี่ในบ้าน
นี่ค่ะ ท่วม สูงนี่สักประมาณมีครึ่งน่องนะ คะ โอ้โ ห ฮะ
โอ้โห ไปหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะฝนตกหนักจริงๆ
นี่ผมเห็นแมวมันขึ้นสู่ที่สูงแล้วนะ

โอ้ใครไปอยู่บน โอ้นี่มาแล้วนะคะ

สัญจรไปมาต้องใช้โฟมกันแล้วค่ะ
ภาพเก่าเก่ามันเริ่มกลับมานะคะอันนี้คือสถานการณ์น้ำฝนที่ตกลงมา
เมื่อช่วงบ่ายที่หนักนะคะทำให้ตอนนี้เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ให้ดูอีกจุดหนึ่งค่ะสถานการณ์น้ำท่วมที่หมู่บ้านสินทร
เมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นแผ่นโฟมที่
ชาวบ้านเนี่ยเขาต้องเอาแผ่นโฟมขนาดใหญ่มาพายเป็นเรือแล้วก็ใช้สัญจรค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูอีกจุดหนึ่งเป็นบรรยากาศจากผู้ประกาศของไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
คุณขวัญนัทธนันนะคะ น้องขวัญน้องขวัญไปรับลูก อ๋อน้องขวัญนัทไปไหน
น้องขวัญไปรับลูกที่ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรังสิต ซอยโรงเรียนสาธิตรังสิตเชื่อมต่อเมืองเอก ครับ
เมื่อกี้เราดูเมืองเอกไปแล้วใช่ไหมเนี่ยในซอยเป็นแบบนี้ค่ะน้ำท่วมสูงมาก
รถใหญ่เนี่ยถึงจะเข้าได้รถเล็กไม่ต้องคิดเลย นะคะมันต่อเนื่องกันกับกับเมืองเอกนะคะ ครับ
คุณขวัญเนี่ยไปเจอผู้ปกครองมารับลูกชั้นป หก เดินลุยน้ำออกมาเพราะว่ารถเสีย
นี่ค่ะน้องขวัญอยู่ในรถคันนี้ แล้วก็ผู้ปกครองรถเสียก็ต้องเดินลุยน้ำกันออกมาครับ
ก็ได้โดยสารมากับรถของน้องขวัญด้วยนะคะ เด็กนักเรียนเนี่ยน้องขวัญบอกว่าค่อนข้างเสียขวัญเลยทีเดียว
เพราะว่าระดับน้ำมันสูงน้องมีร้องไห้ออกมาด้วยนะคะ
แล้วมีประกาศของโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคารนะคะ ก็ประกาศแจ้งให้นักเรียนทุกระดับชั้น
ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนเป็นออนไลน์แล้วค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะเป็นออนไลน์นะคะครับ
ไม่ต้องมาโรงเรียนเพราะว่าน้ำท่วมทั้งหน้าโรงเรียนแล้วก็หน้าอาคารเรียนด้วยค่ะ
ก็ต้องปรับรูปแบบกันไปนะคะฝนมาหนักจริงค่ะ
และจะเป็นอย่างนี้ไปจนถึง สิบสอง นะคะกันยายน
แม่ผู้ปกครองดูไลน์กลุ่มโรงเรียนนะครับเพราะหลายโรงเรียนพรุ่งนี้ปิดแล้ว
แล้วก็ตอนแรกว่าจะเปิดวันจันทร์แล้วต้องดูแล้วนะวันจันทร์จะเปิดได้หรือเปล่า
เพราะฝนเนี่ยหนักไปถึงสิบสองกันยายน ค่ะ